ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมโชว์นะครับ
หนึ่งเดียวในเมืองไทยที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน
ที่อื่นเขาเอาร้องดีร้องเพราะร้องน่าฟังของเรา
ขอแค่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเอง
เมื่อใดก็ตามค่ะที่ร้องครบสิบเพลง
รับไปเลยค่ะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านบาทครับ

สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาร่วมแข่งขันร้องได้ให้ล้านกับพวกเรานะคะสมัครเข้ามานะคะ
แต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้คนสมัครเยอะมากจริงแล้วเราก็จะคัดคนที่แบบว่าเดือดร้อนสุดจริง
เจ็บป่วยสุดจริงหรือว่ามีภาระเยอะจริงแต่ทุกคนที่สมัครมานะคะเราก็เลือกมาคนที่พร้อมที่จะสู้จริงเหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับก็เหมือนกับหนุ่มคนนี้นะครับเขามาสู้เพื่อครอบครัวของเขานะครับเขายอมเจ็บทุกอย่างนะครับ
เพื่อจะให้ลูกเนี่ยได้มีทุนการศึกษาได้เล่าเรียนแล้วเขาก็มาสู้ไปแล้วนะครับจากสภาพร่างกายและวิถีชีวิตของเขาที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
เขาต้องทำงานหนักมีหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์บางครั้งบางมื้อต้องอดข้าวเพื่อที่จะให้ลูกแล้วก็เมียแล้วก็คุณแม่ที่บ้านเนี่ยมีกิน เขามาได้ไปแล้วสามเพลง สี่หมื่น บาท
คุณแม่ของพี่วรุษอาการเป็นไงบ้างคะ?
ตอนแรกท่านก็พูดได้นะ
พอท่านเป็นปุ๊บพูดไม่ได้ทันทีเลย

ใช่ ตัวเองก็ป่วยคุณแม่ก็มีโรคลูกสาวเห็นบอกก็ป่วยเหมือนกัน
เป็นโรคเลือดครับ สองคนนี้เป็นโรคเลือดไทรัสซีเมียครับ
ก็เป็นโรคที่ค่ารักษาเยอะนะครับไทรัสซีเมียเนี่ย

เรียนเก่งไหมคะ สามจุดเก้า

โอ้โห

ลูกคนโตอยากเป็นวิศวกรครับ
ค่าเทอมล่ะต้องจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่คุณพี่?

ตอนนี้เรามีเงินอยู่กี่บาท

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตนะครับ
จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้นะครับ

แปดหมื่น บาท แปด หมื่นค่ะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวรุษ ร้อง
ร้องได้ครับ
วันนี้เขาพร้อมที่จะสู้ต่อกันแล้วนะครับ
คุณวรุษพ่อผู้ยอมเจ็บเพื่อเก็บทุนการศึกษาให้ลูกครับ
จากคราวที่แล้วคุณวรุษได้ไปเท่าไหร่

ร้องไปแล้วสามเพลงใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัวนั่นก็คือเปลี่ยนเพลงแล้วไม่ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
ตอนนี้มีแล้วล่ะสี่หมื่นบาทพี่วรุษนะวันนี้ก็มาครบเลยนะคะสามคนเหมือนเดิมเลยนะคะ
คุณภรรยาลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะสวัสดีค่ะ

ลูกสาวเนี่ยน้องบาส เรียนเก่งนะครับขนาดแบบว่า บางวันก็ไม่ได้ทานข้าวกลางวันนะก็ยังเรียนเก่งมีสมองที่ดีทีเดียว
ถ้าเกิดว่าเต็มที่กว่านี้ได้กินอยู่ดีเนี่ยผมว่าอนาคตไปไกลโตขึ้นเห็นบอกว่าอยากจะเป็นหมอ
หมออะไรคะอยากเป็นหมออะไร?
หมอรักษาโรคทาราซิเมียค่ะ
หมอรักษาโรคนี้โดยเฉพาะโรคที่หนูเป็นเนี่ยนะทาราซิเมียเนี่ยก็คือเป็นหมอรักษาคนอยากช่วยคน
แต่ว่ามีสิทธิ์นะคะเพราะว่าเด็กที่เรียนแบบว่าเก่งเนี่ยก็เป็นหมอได้แต่ว่าค่าเรียนก็สูงอยู่นะเรียนหมอ

ก็เรียนอ่อนกว่านี้นิดนึงครับถ้าเก่งนะครับเก่ง

วิศวะครับวิศวกร

เขาเขาไปทำงานอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ขึ้นมาบนนี้วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงต่อไปเลยนะครับสถานะของคุณรุ้ตอนนี้มีแน่นะครับ
สี่หมื่นบาทสามเพลงมาแล้วต้องการอีกเพียงสองเพลงจะได้ครบ

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

ตรียิ่งใหญ่อลังการ เรียกว่าปรากฏการณ์ของวงการเพลงลูกทุ่งเลยนะครับที่นำวงออเคสตรา
ใช้ในเพลงลูกทุ่งเพลงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก
เป็นไงครับเพลงนี้ มันมีเอื้อนยาวไหวไหม
มันโหนมันอะไรเยอะแต่ก็เอาเนื้อไง เอาเนื้อ
ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวนะครับใช้ไปแล้วคือเปลี่ยนเพลง
ตอนนี้ยังเหลือข้ามเพลงนี้ไปเลยเพลงเก่งของคุณ
ซึ่งสองตัวนี้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าได้นะครับ
คุณวรุษครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับ เพลงที่สี่นี้นะฮะ
เพลงนี้หกหมื่นบาทจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ครับ
คุณวรุษจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แล้วเลือกให้ดี
ไปเลยแล้วกัน แผ่นที่ หนึ่งครับ หนึ่งนะครับ
มาดูกันนะครับตัวช่วย แผ่นที่หนึ่งก็คือ

ถ้าข้ามแบบนี้ค่ะรับแล้วหกหมื่น
หมื่นบาทครับ ไม่เสียแรง ที่เราเชื่อครอบครัว
พี่คะ พี่มีเงินหกหมื่นแล้วนะคะพี่วรุษ
พี่ไม่ตื่นเต้นอะไรบ้างเลยเหรอคะ
ดีใจกับลูกด้วย พ่อได้มาก็ไม่ไปไหน
เรามีความคิดว่าเราจะให้ภรรยาเท่าไหร่ครับ
ในหกหมื่นของเราที่เราได้ตอนนี้?

เก็บเอาไว้เผื่อขอเขาแล้วเขาไม่ให้ครับ
คนเราก็ต้องมีสำรองจ่ายกันบ้าง
คุณภรรยาไปอย่าลืมนะยังไงก็แล้วแต่ต้องให้เข้าไปหาหมอให้ได้นะ
เขาจะมาอิดออดอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามีเงินแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับมาถึงกันเพลงที่สี่เนี่ยได้ไปแล้วเลยนะไม่ต้องร้องนะครับ
หมื่นบาทก็มาถึงตามเป้าที่คุณวรุษตั้งไว้แล้ว
บอกกับเราไว้อยากได้แปดหมื่นบาท
หมื่นบาทนี้พลิกชีวิต หนี้หมด
ค่าเทอมลูกมีมีกินมีค่ายารักษาตัว

เลยนะสักอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรเลยถ้าได้จริง
ไปเที่ยวครั้งล่าสุดกับครอบครัวเมื่อไหร่
ความฝันก็เคยนะแบบง่ายๆเลยนะ ค่ะ
นั่งรถไฟไปไซโยกครับยังไม่มีปัญญาพาลูกไปเลย

ไม่เคยพาไปไหนเลยครับทะลงทะเลไม่เคย
โอ้โหเนี่ยนี่ไงเป็นครั้งแรกที่ควรจะพาไปนะ
อย่าลืม พาพาครอบครัวไปเที่ยวด้วย ขับรถไปเที่ยว
มาถึงเพลงนี้กันแล้วนะครับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ทางด้านล่างนี่ทั้งน้องบาทนะครับทั้งคุณแม่นี่สายหัวเลย

คุณวรุษ คุณรู้จักเพลงเมื่อกี้ไหม

เอาล่ะปัญหาใหญ่นะคะอันนี้

เพราะฉะนั้นถ้าจะสู้ต้องใช้ตัวช่วย

แต่ถ้าพลาด หกหมื่นเหลือสามหมื่นนะครับ

คงจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

ตอนนี้นะครับผู้แข่งขันของเรานักสู้ชีวิตคุณวรุษนะครับ
เดินทางมาถึงเพลงที่ห้าฟังอินโทรกันไปแล้วเรียบร้อย
ร้องไม่ได้จริงก็เลยตัดสินใจหยุด

คุณวรุษวันนี้รับไปทั้งสิ้น

ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ดีที่สุด
แต่เขาคือฮีโร่สำหรับลูกและเมีย

เขาคือผู้ชายที่ชื่อว่าวรุษ

ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ นักสู้ชีวิตของเราเชิญครับ

ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้

ถ้าเจอผมที่ไหนแถวสนามหลวงหรือที่ไหน
ก็เรียกใช้บริการได้นะครับ
ความคิดเดียวที่อยู่ในสมองผมคือ

ตอนที่มอเตอร์ไซคันนั้นพุ่งออกมา

เขาเมาสุราเขานอนขี่หมอบมากับรถเขา

ในจังหวะที่ผมขี่ไปช้าๆ
ผมก็อยากบอกคุณแม่ว่า

ที่เป็น เป็นที่พึ่งให้แม่ไม่ได้
ถ้าเป็นไปได้ จะเลี้ยงดูแม่ให้ดี

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต